คุณผู้ชมครับมาดูอีกเรื่องหนึ่งที่เขาแชร์กันในโลกโซเชียล

เขาแชร์กันแบบนี้ฮะบอกว่าโอ้โหปิดผับปิดบาร์ปิดห้าง
แต่วัยรุ่นก็ไปรวมตัวกันอยู่ที่นี่

นี่คุณเห็นไหมฮะชายหาดของบางแสน
คนทะลักเลยเมื่อช่วงวันหยุดที่ผ่านมานะครับ
ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์ตอนกลางคืน

ในการสังสรรค์ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มีร้านค้าร้านขายมีรถกระบะของเขาเองมาจอด

บาร์ปิดใช่ไหมหาดมันไม่ปิดไง
ใช่ฮะก็เลยมารวมตัวกันอยู่ที่นี่
เขาบอกว่าประกาศปิดผับปิดห้าง
วัยรุ่นก็มารวมตัวกันที่นี่อยู่ดีฮะ
ณหาดวอนหาดวอนนี่คือหาดวอนภา

ท่านผู้มีอำนาจแน่นอนนะโอ้โห

ในการรวมตัวกันแล้วก็ตอนนี้นะถ้าวัยรุ่นไม่มีที่ไป
สถานบันเทิงผับทั่วประเทศโรงหนงโรงหนังไปดูอะไรกันไม่ได้นะฮะ
ร้านอาหารไปไม่ได้นะฮะก็จะไปรวมตัวกันตามสถานที่สาธารณะ
เท่ากับเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด
ไม่เป็นผลครับท่าน เออคนที่วิพากษ์วิจารณ์ออกมา ใช้คำว่าไม่เป็นผล
เขาโจมตีอย่างหนักเลยนะฮะโดยเรื่องนี้พ่อค้าขนมโตเกียว
พ่อค้าอำนวยพรมสวาสตร์เราก็ไปสัมภาษณ์มา
ก็บอกว่าลูกค้าบางตาลงไปกว่าครึ่งแต่กลุ่มพ่อค้าแม่ค้านะฮะ
ก็ต้องทำมาหากินต่อไปเพราะขายอยู่ที่นี่เป็นประจำนะครับ
แม้ว่าก่อนหน้านี้คือวันศุกร์มีการตั้งกลุ่มรวมกลุ่มกัน
ของลูกค้าที่เข้าไปนั่งที่ชายหาดตรงนี้เยอะ
แล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์ในโลกโซเชียลเยอะแล้วพอวันเสาร์เนี่ย
คนหายไปบางตาไปแต่พ่อค้าบอกพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องมาขายที่นี่อยู่ดี
แต่ทางร้านก็จัดหาเจลแอลกอฮอลล้างมือให้กับลูกค้า
แต่หากมีคำสั่งปิดชายหาดก็พร้อมที่จะยอมรับสภาพนะครับ
ขณะที่แม่ค้าร้านยำนะฮะก็คือแม่ค้าชมพูอร่ามวงบอกว่า
ช่วงนี้ลูกค้ามันลดลงไปถึงร้อยละสิบอยู่แล้วล่ะ
ซึ่งเธอเองก็มีภาระหนักในการดูแลครอบครัว
แต่ถ้ามีประกาศออกมาชัดเจนก็พร้อมจะให้ความร่วมมือกับภาครัฐ

ทีนี้เราต้องไปถามใครนายกตุ้ยไหม
ถามนายกตุ้ยนายนรงชัยขุนปลื้มนะฮะ
ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนศุกร์
บอกว่าจากการที่มีการโพสต์แชร์กันในโลกโซเชียล
ที่เห็นภาพของชายหาดนี่นะฮะ
ว่ามีคนเยอะคนแยะแบบนี้นะครับ
ก่อนอื่นผมในฐานะผู้บริหารต้องขออภัยที่ทำให้ทุกท่าน
ที่ทราบข่าวหรือที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้น

แต่ขอชี้แจงตามอำนาจหน้าที่ก่อนนะครับ
หากแต่อำนาจหน้าที่ของผมมีจำกัด

แล้วก็ไม่ได้จะโยนความรับผิดชอบไปยังหน่วยงานอื่นแต่อย่างใดนะครับ
ตอนนี้ผมโทรหาทางผู้ว่าราชการจังหวัดชมบุรีแล้ว
เดี๋ยววันนี้จะมีการเรียกประชุมทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง

จะสามารถไปชุมนุมกันได้นะครับ
และเทศบาลจะทำประกาศพร้อมป้ายแจ้งห้าม
และสิ่งที่สำคัญคือต้องขอความร่วมมือคุณ
ในการยกเลิกการชุมนุมบริเวณชายหาดสาธารณะตลอดแนว
แล้วก็ต้องแจ้งผู้ประกอบการให้รับทราบนะครับ
ในการที่จะให้เลิกประกอบกิจการชั่วคราวในระยะนี้ก่อน
แต่ผมยืนยันว่าอันนี้เป็นอำนาจของกระทรวงมหาดไทย
ถ้าจะมีคำสั่งปิดชายหาดตรงนี้
ต้องรอกระทรวงมหาดไทยสั่งการมาก่อน
ผมถึงจะมีอำนาจเต็มในการไปปิดชายหาดได้
แต่วันนี้เดี๋ยวคุยกับผู้ว่าว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อ
ก็มีปัญหาเรื่องของการทำงานครับ